คุณผู้ชมคะตั้งแต่วันที่ สิบถึงสิบเอ็ด มกราคมวันเดียวนี่แหละ
มีรายงานมาว่าพบวัยรุ่นหมดสติและเสียชีวิตกระทันหันเกือบสิบคน
ในระยะเวลาแค่หนึ่งวันซึ่งอันนี้ไม่ใช่เรื่องลึกลับศัยศาสตร์หรืออะไรเลย
แต่มันเกี่ยวข้องกับยาเสพติดชนิดใหม่ที่เขาบอกว่ากำลังระบาดกันชื่อว่าเคนมผง
ซึ่งเคนมผงเราเคยนำเสนอไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะว่ามันคือยาเสพติดหลายชนิดมาบดรวมกัน
ครับมีทั้งเคตามีนมีทั้งยาอีมีทั้งยาไอซ์มีทั้งเฮโรอีน
แล้วก็ยานอนหลับที่เขาเรียกกันว่าโรเซ่เอามาบดรวมกันทำให้ฤทธิ์ของมันเนี่ยรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะคะ
ล่าสุดเนี่ยผบตรสั่งแล้วนะคะว่าจะต้องขยายผลมาให้แต่เดี๋ยวเราจะไล่เรียงเหตุการณ์ให้คุณผู้ชมฟัง
เอาที่เห็นชัดเจนแน่ๆแล้วก็มียาเสพติดอยู่ในที่เกิดเหตุด้วยนะคะ จุดแรกเลยอยู่ในพื้นที่สอนอวัดพญาไกรค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะบ่ายสองโมงตำรวจสนวัดพระยาไกรได้รับแจ้งมาว่าพบผู้เสียชีวิตและหมดสติ
อยู่ในซอยเจริญราชเจ็ดแยกสี่ลักษณะเป็นบ้านไม้แบบนี้ค่ะ
ขึ้นไปที่ชั้นสองนะคะพบศพนางสาวพานิพักษ์หรือเอมมี่อายุยี่สิบเอ็ดปี
สภาพนอนหงายกับพื้นห้องที่จมูกและปากมีคราบผงสีขาว
สันนิษฐานว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่เกินหกถึงแปดชั่วโมง ในดรีมแฟนหนุ่มอายุ ยี่สิบสอง ปี
นอนหมดสติอยู่ข้างกันเลยนะคะที่จมูกและปากมีคราบผงสีขาวติดอยู่เหมือนกัน
กู้ชีพช่วยเหลือทำ ซี พี อาร์ แล้วก็นำส่งโรงพยาบาลล่าสุดปลอดภัยแล้วนะคะ
ตรวจสอบดูในห้องเกิดเหตุพบอุปกรณ์เสพยาตกอยู่
เจ้าหน้าที่ก็เก็บรวบรวมไว้เป็นหลักฐาน แม่ของเพื่อนผู้ตายให้ข้อมูลนะคะว่า
ผู้ตายก็คือนางสาวเอมมี่เนี่ยเป็นเพื่อนกับลูก
ทำงานเป็นโคโยตี้อยู่แถวพัดพงศ์แล้วก็ไม่มีที่อยู่ก็เลยพามาอยู่ด้วย
ก็รู้ว่าเอมมี่มีพฤติกรรมเสพยาก็เคยเตือนแล้วว่าให้เลิก
แต่สุดท้ายก็ไม่ยอมเลิกนะคะเบื้องต้นเจ้าหน้าที่นำศพ
แผนกนิติเวชโรงพยาบาลจุฬาหาสาเหตุการเสียชีวิตแล้ว
ถัดมาค่ะบ่ายสองโมงสี่สิบนาทีได้รับแจ้งมีผู้เสียชีวิตในที่พักที่ซอยจันทร์สี่สิบเก้า
ไปตรวจสอบพบผู้เสียชีวิตคือนายนิติเทพมะแพทย์นะคะอายุยี่สิบหกปี
เจ้าหน้าที่นำศพส่งนิติเวชแล้วเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิต ถัดมาอีกสี่โมงครึ่งช่วงเย็นค่ะ
มีผู้เสียชีวิตอีกแล้วที่บ้านพักในชุมชนวัดบางโคล่นอก ทราบชื่อคือนายวรุษนะคะ
อายุยี่สิบเก้าปียังไม่ทราบสาเหตุการเสียชีวิตตอนนี้อยู่ระหว่างชนะสูตรอยู่เช่นเดียวกัน
ยังไม่หมดนะคะในเมื่อวานนี้ห้าทุ่มค่ะสน.วัดพระยาไกรได้รับแจ้งอีกแล้วว่ามีผู้เสียชีวิตและหมดสติในบ้านพักที่ซอยจันทร์สามสิบเอ็ดเขตสาทร
ขึ้นไปดูที่ชั้นสองค่ะ ลักษณะเป็นตึกแถวนะคะ ครับ
พบศพนางสาวสุธินีหรือมายอายุยี่สิบสี่ปีนอนเสียชีวิตอยู่บนโซฟา
มือทั้งสองข้างกำแน่นริมฝีปากขาวซีดสันนิษฐานเสียชีวิตมาแล้ว หนึ่งถึงสาม ชั่วโมงค่ะ
ส่วนพื้นข้างโซฟาพบนางสาวจันทมาศหรือพลอยอายุ ยี่สิบสี่ ปี นอนหมดสติหายใจรวยริน
แล้วก็ชีพจรเต้นอ่อนกู้ภัยต้องรีบทำ ซี พี อาร์ และนำส่งโรงพยาบาลเลิศสินนะคะ
ตอนนี้อาการยังสาหัสอยู่ในไอซียู ตรวจค้นในห้องค่ะ เจอซองบรรจุผงลักษณะคล้ายเคตามีน
แล้วก็ยาเม็ดคล้ายยาอีพร้อมกับแผงยาชนิดอื่นอีกหลายประเภท
เจ้าหน้าที่ก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐานแล้วก็คุมตัวลูกชายเจ้าของบ้านกับเพื่อนชายอีกหนึ่งคน
อยู่ในสภาพเมาแทบไม่ได้สติไปสอบสวนนะคะ ญาติของผู้ตายที่เป็นรุ่นน้องเนี่ยบอกว่า
ผู้ตายเป็นรุ่นพี่มากับเพื่อนอีกประมาณสามคนมีคนชื่อโบ้พามาที่บ้านตั้งแต่คืนวันเสาร์
แล้วก็นั่งเล่นกันอยู่บนบ้านสักพักหนึ่งผู้ตายอะค่ะ
มีอาการอาเจียนน้ำลายฟูมปากแต่ก็พยายามจะเช็ดแล้วก็เอาน้ำอะไรไม่รู้กรอกปาก
แล้วก็นอนจนสักพักหนึ่งเลือดออกปากแล้วนะคะ
ปากเขียวม่วงด้วยแต่ไม่มีใครพาส่งโรงพยาบาลค่ะอืม
กลายเป็นว่าไปปลุกคนชื่อพลอยที่นอนไอซียูหมดสติอยู่ข้างนั่นน่ะ
ให้มาดูเพื่อนไม่ได้แจ้งใครไม่ได้พาส่งโรงพยาบาล
ขึ้นมาดูแล้วก็นอนกันต่อจนกระทั่งคนชื่อน้ำมาเล่าให้ฟังถึงได้รู้ว่า
มายตายแล้วส่วนเพื่อนอีกคนที่ชื่อพลอยอะ
ถูกปลุกให้ขึ้นมาดูนั่นก็อาการสาหัส
ถามจากคนชื่อน้ำเขาบอกว่านั่งกินเบียร์กันตั้งแต่เช้าแล้วก็เล่นยากันค่ะ
โอ้โห
ไม่รู้ว่ากี่โมงมันบอกว่าตอนที่น้องผู้หญิงที่เสียชีวิตอะ
น้ำลายเขาฟูมปากรอบแรกแล้วเขาเอามาเช็ดแล้วก็เหมือนเอาน้ำอะไรให้กิน
แบบให้กินแบบแต่ยังมีลมหายใจอยู่ ใช่แล้วก็เหมือนว่า
ปลุกอีกคนชื่อพลอยให้มาดูเพื่อน ก็เหมือนกับว่าเหมือนกับว่าเขานอนต่อ
แล้วพอตื่นมาอีกทีก็คือเลือดออกปากน้ำลายฟูมปากแล้ว
ก็คือรู้ว่าตายแล้วจากที่มันเล่านะ เจ้าหน้าที่บอกว่าสังเกตจากพฤติกรรมและอาการแล้วเนี่ย
น่าจะเป็นเคสที่เสพยาเสพติดตัวเดียวกันกับเหตุการณ์เมื่อตอนบ่ายที่เจอก่อนหน้านั้นนะคะ
สามเคสอะเพราะว่าลักษณะเหตุการณ์และอาการของผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตนั้นคล้ายกันเลย
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องรอตรวจสอบอย่างชัดเจนจากแพทย์นิติเวชก่อนนะคะ ทีนี้ต่อเนื่องเลยค่ะ
วันนี้ สิบเอ็ด มกราคมตีหนึ่งนะคะสน.วัดพระยาไกรอีกแล้วค่ะ
รับแจ้งมีผู้เสียชีวิตไม่ทราบเหตุในบ้านซอยเจริญราชเจ็ดซอยเดียวกันเลยนะครับ
ที่เกิดเหตุเป็นบ้านไม้สูงสองชั้น ขึ้นไปที่ชั้นสองพบศพนายธงชัยฮกซุนเฮงอายุสามสิบห้าปี
สภาพนอนหงายบนเตียงนอนปากสีดำเขียวม่วง
เสื้อกันหนาวแขนยาวสีดำกางเกงยีนนอนขาห้อยลงมาข้างเตียง
มีเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบสอบสวนโรคก่อนด้วยนะคะเพราะว่าช่วงนี้โควิด สิบเก้า มันก็ระบาด
ก่อนที่จะเคลื่อนย้ายแล้วก็ตรวจสภาพศพไม่พบร่องรอยการต่อสู้นะคะ
ถามน้องชายผู้ตายบอกว่าพี่ชายเนี่ยเป็นพนักงานส่งเอกสารกลับมาจากนอกบ้านในช่วงเช้าวันที่สิบมกราคม
แล้วก็เข้าขึ้นไปบนห้องเลยจนถึงกลางดึกแม่รู้สึกเอกใจว่าทำไมพี่ไม่ออกมาข้างนอกบ้างเลย
พอเข้าไปตามเท่านั้นแหละค่ะเสียชีวิตไปแล้วค่ะ
น้องชายบอกว่าพี่เป็นคนไม่ค่อยพูดเป็นคนเก็บตัวแล้วก็โลกส่วนตัวสูง
แต่เป็นคนไม่เที่ยวผับมักจะสังสรรค์ดื่มกินกับเพื่อนในซอยเป็นประจำ
ส่วนเรื่องเสพยาเนี่ยครอบครัวบอกว่าไม่เคยเห็นอุปกรณ์เกี่ยวกับยาเสพติดนะ
แล้วก็ไม่เคยเห็นลูกมีพฤติกรรมไปยุ่งเกี่ยวด้วย
แต่ยังไงเจ้าหน้าที่ก็ต้องรวบรวมพยานแวดล้อมเป็นหลักฐานก่อน
แล้วก็ต้องให้สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลจุฬาชนสูตร
สาเหตุการเสียชีวิตนะคะครับตีสามค่ะคุณผู้ชม
ตำรวจสนสุทธิศาลได้รับแจ้งมีผู้เสียชีวิตไม่ทราบสาเหตุ
ในบ้านพักซอยรัชดาพิเศษสิบแปดนะคะตรวจสอบเป็นผู้หญิงอายุสิบเก้าปี
สภาพนอนหงายสวมชุดนอนอยู่บนเตียงนอน
ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ถามแฟนนุ่มก็บอกว่า
ผู้หญิงคนนี้เนี่ยแฟนเขาเนี่ยเป็นพนักงานเสิร์ฟอยู่ในร้านอาหารย่านพระรามสาม
นั่งแท็กซี่มาหาที่บ้านตอนแปดโมงเช้าวันที่สิบมกราคม
ลักษณะที่เห็นมาหาก็คือเมาเหล้าอย่างหนักมาแล้วแต่ไม่ได้กลิ่นสุราค่ะ
ก็พูดคุยกันจนกระทั่งบ่ายสามแล้วก็นอนต่อ
เหมือนคนเมาอะเหมือนคุยกันสักพักหนึ่งพอบ่ายสามเธอก็นอนต่อ
กระทั่งมีเพื่อนของแฟนสาวโทรมาหาตอนตีสองบอกว่าเนี่ยปลุกเท่าไหร่ก็ไม่ตื่น
ช่วยดูให้หน่อยเพราะเพื่อนโทรไปแล้วไม่รับปรากฏว่าปลุกยังไงก็ไม่ตื่นแล้ว
เพราะเธอเสียชีวิตไปแล้วค่ะ สรุป คือ เมาแต่ไม่มีกลิ่นเหล้า
เขาบอกว่าเมาแต่ได้กลิ่นเหล้าน้อยมากสรุปก็คือสิบมกราต่อเนื่องถึงสิบเอ็ดมกราคม
เสียชีวิตไปทั้งหมดหกคนนะคะครับสอนอวัดพระยาไกรเนี่ย
รับไปเลยเต็มเต็มห้าศพเจ็บอีกสองส่วนสนสุทธิสารหนึ่งศพค่ะ
โอ้โห นี่ไม่รวมกับเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาถ้าท่านผู้ชมจำได้
ถ้าท่านดูไทยรัฐนิวโชว์ เคสแรกที่เราได้รู้จักเคนมผงเลย
มีน้องนักเรียนที่เป็นวัยรุ่นคนหนึ่งอะ เออ
โอ้โหอารวาสคลุมคลั่งอยู่ที่บ้านอะ ที่ว่าจะแทงแม่
แล้วแม่บอกว่าโอ้โหเนี่ย สงสัยไปเจอลักษณะเหมือนยาเสพติด
เป็นแบบ ยาเคยาเคนมผงอะเออ
ตายเลย ท่านเสียชีวิตนะครับทุกผู้ชมครับ
ไม่ใช่น้อยนะฮะทุกผู้ชมครับคืนเดียวเนี่ยเจ็ดศพนะครับ
ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราค่อยๆไล่ไปไล่ไปนะครับนี่คือ บ้านที่เอมี่โคโยตี้สาววัยยี่สิบเอ็ดเสียชีวิตเมื่อวานนี้
ในซอยเจริญราษฎร์เจ็ดนะครับ หลังจากที่เสพยาเสพติดกับแฟนหนุ่มวัยยี่สิบสองปีนะฮะ
แฟนนี่สาหัสอยู่นะฮะท่านผู้ชมครับ บ้านหลังนี้นะครับเอมมี่นี่ถึงขั้นช็อกเสียชีวิตนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราไปที่บ้านหลังนี้นะครับ ก็ทราบจากคนในพื้นที่แถวเนี้ย
บอกว่าบ้านหลังนี้กลุ่มวัยรุ่นเขามาเช่าอยู่ กลางคืนจะออกไปทำงานกัน พอตอนเช้าก็กลับมาที่บ้าน ค่ะ
ไม่ค่อยยุ่งสูงสิงกับใครไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใครนี่นะฮะลักษณะของบ้านหลังนี้
เราก็ถามกลุ่มเพื่อนๆของเอมี่ที่อยู่ที่บ้านนี่แหละ นะเอมี่เสียชีวิตไปแล้วแฟนเอมี่นี่สาหัสอยู่ อืม
แต่ทุกคนเขาบอก เขาไม่ขอให้ข้อมูลก็แล้วกัน วันนี้เพื่อนๆนะครับ ไปรับศพของเอมี่นะครับ ค่ะ
เพื่อไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดเรืองยศ เราก็ไปที่วัด นี่นะฮะ ทุกคนก็อยู่ในความโศกเศร้าแล้วครับ
เพราะไม่คาดคิดว่า เพื่อนเนี่ยต้องมาเสียชีวิตด้วยเรื่องลักษณะแบบนี้
คือเท่าที่ทีมข่าวของเราได้ข้อมูลนี่ฮะ นี่รับศพเอมี่มาก็บรรจุใส่โลงศพนะครับ
เพื่อนบอกว่าเอมี่เนี่ย เขาอยู่ตัวคนเดียวแล้ว พ่อกับแม่ไม่อยู่แล้วนะ
ทำงานหาเลี้ยงตัวเองมาตลอดนะครับเราก็ได้คุยกับเพื่อนคนหนึ่งของเอมี่นะ
เธอบอกกับเราว่าอย่างนี้ฮะท่านผู้ชมครับเธอบอกว่า เธอยอมรับนะ
คือเอมี่เนี่ยตอนนี้อายุยี่สิบเอ็ดนะฮะแต่ว่าเธอรู้จักกับเอมี่เนี่ยตั้งแต่แบบ
โอ้โหเป็นวัยรุ่นเป็นเด็กกว่านี้อีกนะครับสมัยเป็นวัยรุ่นเนี่ยเธอกับเอมี่เนี่ย
ก็ติดยาเสพติดแล้ว เคยดมเคด้วยกัน ยาเคใช่ไหม ค่ะ เคเคตามีน
เขาจะใช้สูตรดม เธอบอกเธอเคยดมเคกับเอมี่เนี่ยตอนเป็นวัยรุ่น
แต่ตอนนี้ตัวเธอเนี่ยเลิกแล้วนะเธอก็เคยบอกให้เอมี่เนี่ยเลิกเสพยาเสพติด
แต่เอมี่ก็ไม่ฟัง จนเพื่อนเนี่ยถึงขั้นเลิกคบกันไปหลายคน
หลังจากนั้นเนี่ย เธอก็รู้ข่าวว่าเอมี่เนี่ย
เริ่มดมเคในปริมาณที่มากขึ้นเรื่อยเรื่อย ล่าสุดหลังจากเมื่อวานนี้
เธอได้ข่าวว่าเอมี่เสียชีวิต สืบเนื่องมาจากการดมเค เธอก็เสียใจมาก
แต่เธอเชื่อว่าครั้งเนี้ยมันน่าจะหนักกว่าเดิมไอ้ยาเคที่เอมี่ดมเข้าไปเนี่ย
มันคงจะมียาตัวอื่นเนี่ยที่ผสมเข้าไปด้วย ก็อาจจะเป็นลักษณะเหมือนกับที่เป็นข่าวนั่นแหละ
ยาเคนมผงที่ผสมหลายตัว
เมื่อก่อนเล่นด้วยกันบ่อยช่วงที่ยังไม่ค่อยโตมากเท่าไหร่นะคะ
แต่ว่าก็อายุประมาณสิบเจ็ดสิบแปดอะค่ะประมาณนี้แล้วก็ห่างกันไปเลย
แต่ว่าเวลาเฟสเนี่ยบางทีก็โทรคุยกันอยู่
บางทีมันก็บอกว่าเออมึงหาหาหาเคสให้กูได้ไหมอะไร
อย่างเงี้ย ปกติแล้วเอมมี่นี่คือเขา เสพเยอะเหรอคะหรือว่ายังไง ใช่ใช่
ใช่ค่ะ บางทีมันก็จะทักมาว่าเออมึงมีเคไหมอะไรหาเคให้หน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ลองลองลอง
อันนี้หนูไม่มั่นใจนะว่าเขามีสารเสพติดเกี่ยวกับพวกไอซ์อะไรอย่างนี้หรือเปล่า
พี่ต้องลองให้เขาชันสูตรดูอะเพราะว่าแต่หนูมั่นใจว่าน่าจะใช่
ทำไมเราถึงมั่นใจอย่างนั้นคะ
เพราะว่ามันเคยไงมันเคยกับเพื่อนหนูคนชื่อจูนเนี่ย
และหนูก็เลยเลิกคบกับจูนและจูนอะมันก็เลย เลิกเพราะว่ามันเพราะว่าหนูอยู่กันมานานไง
แต่กะ เอเนี่ยคือหนูไม่ได้ไปห้ามอะไรเขาเพราะว่าหนูไม่ได้สนิท อืม
เราไม่ได้เป็นเพื่อนเขาแบบว่าเหมือนคนอื่นไง
แล้วทำไมเราเราถึงมั่นใจว่าเอ่อเคเนี่ย น่าจะมีสารตัวอื่นผสมอยู่ด้วย
เพราะว่าตอนเนี้ยมันเป็นที่เขาพูดกันออกข่าวกันที่เขาตายหลายคนเนี่ย
มันเป็นเคนมผงที่ผสมตัวผสมตัวใหญ่แล้วก็ไฟแล้วแล้วก็มีโคเคนแล้วก็อะไรอีกนะ เออใช่ใช่ โรเซ่

คือคือเชื่อว่าน่าจะเป็นตามที่ข่าวออก
เพราะว่าอาการของแต่ละคนเนี่ยค่อนข้างที่จะคล้ายกันใช่ไหม ใช่

ใช่ทุกคนน่าจะตายเพราะ เรื่องนี้หมดเลย อืม
โอ้โหคือถ้าฟังจากเพื่อนของเอมี่ที่ให้ข้อมูลกับเราเนี่ย
นั่นแสดงว่ามันหากันได้ง่ายเหลือเกิน

อายุที่เธอบอกสิบเจ็ดสิบแปดใช่ไหม
อืมเธอก็เสพยาเสพติดเสพยาเคดมยาเคกันแล้วค่ะนะ
บางทีก็โทรหากันถามกันเออมีไหม
หาให้หน่อยคือมีคนเสพมันก็ต้องมีคนขายนั่นแหละ
แล้วก็แหมถ้าเราดูจาก
เราก็ไม่ได้อยู่เหมือนกับกลุ่มคนพวกนี้

แต่ถ้าดูจากดูหนังดูละครอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะมีลักษณะขบวนการค้ายาเสพติด
เหมือนกับมันก็ต้องพยายามสัญหาสิ่งต่างมาให้กับกลุ่มลูกค้าของเขาใช่ไหม
ไอ้ตัวนี้ไหมล่ะอันนี้ตัวใหม่มาอะไรมาก็เลยไม่รู้ว่าช่วงนี้มันเลยกลายเป็นยาเคนมผงที่ว่าผสมผสมกัน
แล้วเขาเอาไปเสพแล้วเขาตายกันหรือเปล่าเนี่ย ค่ะซึ่งเราก็เลยส่งคุณระวีการไปตรวจสอบที่บ้านหลังเกิดเหตุอีกหลังหนึ่ง

มาถึงบ้าน คือพ่อบอกว่าเชื่อว่าลูกชายเนี่ย คงจะมีการเสพยาเสพติดตามเพื่อนด้วยนะฮะ เพราะว่าตำรวจเนี่ยพบของกลางในห้องที่เกิดเหตุ ยอมรับว่าชะล่าใจเกินไปที่ปล่อยให้ลูกชายกับเพื่อนๆเนี่ยอยู่มั่วสุมกันแบบนี้ จนกระทั่งถึงขั้นค่ะ เสพยาเสพติดแล้วก็มีคนเสียชีวิต นางอนุพรที่เป็นแม่ของป๋อมนะครับ

เงียบนะ แต่ดูใจค่อนข้างจะออกยากอยู่แต่ว่าคนเงียบ
เขาเคยบอกกับแม่ว่า เพื่อนเขาคนนู้นดีคนนี้ดี
ก็จะชมเพื่อนเขาทุกคนนะ
เขาดีนะแม่เพื่อนคนนี้คนนี้เขาดีนะ
แม่ก็ได้แต่เตือนว่าคำว่าเพื่อนนะลูกนะมันมีทั้งดีและเสีย
แม่ก็สอนลูกอย่างนี้ครับแม่ครับแม่เขาก็พูดอย่างนั้นแหละ
วัยรุ่นสมัยนี้เลี้ยงยากนะ อืม
วัน ก็สลึมสลืออยู่ อืม พ่อได้มีการมาตักเตือนอะไรไหม ไม่
ฮามีผมก็เออ บอกลูกชายผมเนี่ย
ไม่ได้นะป๋อมให้เขา
กลับบ้านต้องอะไรผมผมพูดจนผมเมื่อยทะเลาะกันอีก
เขาฟังไหมตอนนั้นนะกลุ่ม
เขาก็ฟังเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวให้เขากลับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไหนเดี๋ยว
ค่ะ จน อ่า
จน เมาแล้วไปไม่ได้ลูกชายก็บอกว่า
ผมบอกว่าถ้าเมาไปไม่ได้ลูกชายก็บอกว่าขึ้นไปนอนขอนอนข้างบน
ถ้าเรียกว่าตายก็ตายถ้าเรียกว่านอนหลับก็คือนอนหลับ

เรียกก็ไม่คือตอนนั้นตอน

เขามีแฟนอยู่แล้วหาว่าผมไปจับไปจับอะไรเขาอีก
อ่าเราเห็นเราเห็นว่าเขานอนอยู่

เขาปวดเจ็บท้องเขา

อาการของของลูกพ่อเป็นยังไง
เมาหนักกว่าเขาเลยทั้งทั้งที่ฟื้นนะนะ

ผู้ใหญ่นะครับหรือว่าเป็นน้องเองนะฮะ

ดูฮะพิษภัยของยาเสพติดนะครับ
คือคุณพ่อคุณแม่ท่านเนี่ยสองท่านเนี่ยบอกว่า

ก็ต้องพาลูกชายไปบำบัดให้หายาเสพติดอะ

นี่ใครจะไปคิดว่าจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น

นายทงชัยฮกสุนเฮง
อายุสามสิบสี่ปีนะครับ
เขาเป็นพนักงานส่งหมึกพิมพ์ที่บริษัทแห่งหนึ่ง
เสียชีวิตลักษณะเดียวกันกับในบ้านไม้สองชั้นนะฮะ

ซอยอยู่ดีสิบเอ็ดแขวงบางโคร่เขตบางคอแหลมกรุงเทพ

บ้านหลังนี้นะครับที่นายทงชัยเสียชีวิตนะครับ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราไปตรวจสอบนะฮะ

อยู่ไม่ไกลจากบ้านเช่าของโคโยตี้สาวที่เสียชีวิตด้วยนะ

ก็มีอยู่สองศพที่อยู่ซอยเจริญราชเจ็ดเหมือนกัน

นายปราโมทบุญส่งอายุห้าสิบแปดเป็นชาวบ้านในพื้นที่
บอกว่า เห็นนายทงชัยมาตั้งแต่ยังเป็นนุ่มยังเป็นวัยรุ่นนะครับ

เสียชีวิต คือเขาก็เป็นวัยรุ่นในชุมชนคนหนึ่งไม่เคยมีปัญหาอะไรกับใครนะครับ
ก็กินดื่มอะไรก็ว่ากันไปเสร็จแล้วก็เข้าบ้านนอน
ล่าสุดเมื่อวันซืนนะครับ

ทักทายกันอยู่เลยนะ
ไม่น่าจะมาเสียชีวิตลักษณะแบบนี้เลยนะครับ

นายปราโมทบอกว่านี่ถือว่าเป็นอันตรายมากกับกลุ่มวัยรุ่นที่รู้เท่าไม่ถึงการนะ
เชื่อว่ายาเสพติดน่าจะเป็นสารเดียวกันกับที่เขาเสพกัน

แล้วก็ถึงขั้นช็อกจนเสียชีวิต
ลักษณะเนี่ยมันน่าจะเป็นเหมือนกัน

เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นการเสพยาเสพติดโดยทั่วไปเนี่ย
แต่ก็ไม่ถึงขั้นแบบเสียชีวิตกันแบบ

ลักษณะช็อกแบบจนเสียชีวิตหลายศพแบบนี้ฮะ

ได้ข่าวอะ ค่ะ

พวกกลับมาสายสายเก้าโมงสิบโมง

ก็ไม่เห็นเขาบอกว่ามันไม่ตื่นมากินคงกินข้าว

แม่เขาก็เลยเรียกเขาไปให้กินข้าวหรืออะไรสักอย่างประมาณนั้น

เขาก็เลย ไม่เปิดเขาก็จะงัดประตูเข้าไป

ผู้หญิงก็อยู่ผู้หญิงก็อยู่แถวนี้แถววัดอะไร

มีความเป็นไปได้ ใช่แฟน

นี่ชาวบ้านในพื้นที่เล่าเหตุการณ์เราฟังนะฮะ
เท่ากับว่าในซอยตรงนี้สองศพ

รับไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดเรืองยศนะครับก็วัดเดียวกับเอมี่สาวโคโยตี้นั่นแหละ
อืม วัดเดียวกันนะครับ แต่ว่า อยู่คนละจุดกันนะฮะ
ญาติทั้งสองศพเนี่ยยืนยันว่าทั้งสองเนี่ยเขาไม่รู้จักกันนะ
ไม่รู้จักกันไม่ได้สนิทอะไรกันด้วยโอ้โหทีนี้ยิ่งต้องไปดูใหญ่
นะว่าเอ๊ะในซอยนี้เนี่ยแหล่งของซอยนี้เนี่ย
มันจะไปซื้อยาเสพติดจากใครอะ เพราะว่าจริงจริงแล้วอะ
ในเขตพื้นที่สอนอวัดพระยาไกรเนี่ยโอ้โหห้าศพเลยนะคะ
อยู่ในย่านนั้นด้วยนะแล้วเนี่ยซอยก็ไม่ได้ห่างกัน
อย่างสองศพนี้คือจรรย์เรินราชเจ็ดใช่ไหมคะ
อีกสองศพอีกสามศพเนี่ยอยู่แถวซอย
ห่างกันไปไม่กี่ซอยเอง
อาจจะเป็นไอ้เจ้าเดียวกันด้วยซ้ำหรือเปล่าก็ไม่รู้ใช่
เอายาเสพติดมาปล่อยให้กับบรรดาลูกค้าของเขาที่ซื้อยาเสพติดไปเสพเนี่ยฮะท่านผู้ชมครับ
ผู้ที่เสียชีวิตอีกคนนึงนะครับ
พนักงานที่เป็นสาวเสิร์ฟย่านพระรามสามนะฮะ

น้องเสียชีวิตในบ้านพักในซอยรัชดาสิบแปดนะครับ
แฟนนุ่มของเธอเนี่ยให้ข้อมูลกับเรานะครับ
บอกว่า เห็นแฟนสาวมีลักษณะคล้ายกับเมาเหล้า
เมาอย่างหนักแต่ไม่ได้กลิ่นเหล้า

แล้วแฟนก็หลับไปเอ้ามาดูอีกทีเสียชีวิตซะแล้ว
นี่ฮะวันนี้เราไปที่บ้านนะครับ
พบว่าบ้านเนี่ยถูกเปิดทิ้งเอาไว้นะครับ
ที่หน้าบ้านมีการเอาผ้าปูที่นอนหมอนข้าง
ที่หญิงสาววัยสิบเก้าคนนี้เขาเสียชีวิตเนี่ย
นอนอยู่ตรงเนี้ยเอามาทิ้งเอาไว้ที่หน้าบ้านด้วยนะ

ขณะที่แฟนนุ่มของผู้หญิงคนนี้นะครับซึ่งเป็นเจ้าของบ้านนะครับ
วันนี้เราไปเนี่ยไม่เจอเพราะว่าตำรวจเขาเชิญไปสอบปากคำที่สอนอสุทธิสารนะครับ
ก็ได้คุยกับเพื่อนบ้านนะฮะเพื่อนบ้านบอกว่าเมื่อสองวันก่อนเนี่ย

ก็มาที่บ้านหลังนี้ก็มานอนค้างคืนกับแฟนที่เป็นเจ้าของบ้าน
ก็อาจจะเพิ่งคบหากันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ
แต่ก็รู้สึกตกใจเหมือนกันที่อยู่ดีเนี่ยมีผู้มาเสียชีวิตใกล้ใกล้บ้านนะ
แต่คู่นี้ ปกติเขามาเขาก็อยู่กันในบ้านก็ไม่เคยมาสูงสิงอะไรกับใครยังไงนะครับ
ก็ไม่เคยเห็นพฤติกรรมถึงขั้นดีว่ามามั่วสุมมามั่วสุมเสพยาอะไรกันนะครับ
ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นก็อยู่ดีมีคนเสียชีวิตในบ้านหลังนี้นะฮะ
คุณผู้ชมวันนี้ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรที่แผนกนิติเวศนะคะ
โอ้โหเต็มไปด้วยความโศกเศร้าของครอบครัวแล้วก็เพื่อนเลยนะ
เพราะว่าต้องเดินทางมารับศพห้าศพด้วยกัน

ใช่ค่ะต้องเดินทางมารอรับศพกันถึงห้าศพนะคะ
ก็มีศพของนางสาวสุธินีหรือว่ามายนะคะนางสาวพานิพักษ์หรือว่าเอมมี่
ศพนายทงชัยฮกสุนเฮงแล้วก็นายนิติเทพมแพทย์รวมถึงนายวรุษด้วยนะคะ
เราไปเนี่ยเราก็เจอพ่อแม่ครอบครัวพี่น้องญาติญาติอะไรอย่างนี้นะคะ
เราไปคุยกับพ่อของนางสาวสุธินีหรือว่าน้องมายนะคะ
คุยกับนายสุรจิตเขาบอกว่า ผมรู้ว่าลูกสาวแอบเสพยาเสพติดมาตลอด
ผมก็พยายามห้ามปรามลูกอยู่หลายครั้งแล้วนะ
ทุกครั้งที่ลูกสาวเสพผมก็จับได้ทุกครั้ง
เพราะพฤติกรรมเนี่ยเปลี่ยนไปเป็นคนละคนหน้ามือไปหลังมือเลย
หลังเนี่ยสังเกตเห็นว่าอาการเมายาของลูกมันเปลี่ยนไป
เพราะหลอนหนักกว่าเดิมจนเอาไม่อยู่แล้วอะ
ก็คิดว่าคงเป็นยาตัวใหม่ที่มันชื่อเคนมผงนี่แหละ
เพราะเคยแอบสังเกตเห็นลูกสาวเอายาตัวนี้มา
แล้วก็นั่งทุบยาอยู่บนห้องนอนก่อนเอามาเสพอะค่ะ

คุณพ่อบอกว่าเห็นลูกออกไปที่บ้านเพื่อนย่านซอยวัดจันทร์สามสิบเอ็ด
พ่อก็ห้ามแล้วนะเพราะเห็นว่าดูอาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่
แต่ลูกก็ไม่ฟังนี่ค่ะนี่คือน้องมายนะคะครับ
บอกลูกไม่ฟังบอกแค่ว่านัดเพื่อนไว้ตอนสองทุ่ม
ระหว่างที่ลูกสาวออกจากบ้านเนี่ยพ่อก็พยายามส่งข้อความทางเฟซบุ๊กไปหา
ว่าลูกน้องมายกินข้าวเรียบร้อยแล้วนะ

มารู้ว่ามายเนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว
ตอนนี้สิ่งที่พ่อติดใจคือสาเหตุการเสียชีวิตของลูก
เพราะก่อนเกิดเหตุมีเรื่องแปลกเกิดขึ้น
เห็นว่าลูกสาวทะเลาะกับเพื่อนในกลุ่ม

ผมก็เห็นว่าลูกผมเสพยามาตลอด
ทำไมพอเจอยาตัวนี้ถึงได้น็อกจนตายไปเลยอะ
หรือจริงแล้วลูกผมโดนมอมยาหรือเปล่าคือ

เสพยามาจนชินร่างกายน่าจะมีภูมิต้านทานอะ

แล้วก่อนเกิดเหตุอยู่ลูกสาวเข้ามากราบเท้า

ถ้าไม่ใช่วันพิเศษลูกจะไม่ทำอะไรแบบนี้เลย

ซึ่งน้องมายจริงมีลูกสามคนนะคะ
อายุสองขวบสี่ขวบแล้วก็หกขวบ

เพราะตอนนี้ลูกเขยรับโทษอยู่ในเรือนจำค่ะ

ในเวลาสั้นเนี่ยช่วงปีใหม่เนี่ย
เพื่อนที่เคยคบกันอยู่

ถ้า ลูกสาว หายไป ต้องเนี่ยสี่คนเนี่ยต้องรับรู้ต้องรู้หรืออยู่ในกลุ่มเนี่ย
แล้วทีนี้เขาแตกคอกันช่วงปีใหม่

แล้วเขาก็ไปทะเลาะอะไรกับใครไปทวงตังค์ใครไม่ได้อะไรอย่างนี้ผม
ผมกลัวว่าจะเป็นการวางยาครับ

ผมคิดว่ายาตัวนี้มันสามารถวางยาได้
ถ้าเกิดคนไหนที่ว่า เข้าไปในอันนี้แล้วนะ ไม่ไหวแล้วอะ อะไรก็เอาละ

ใครเสิร์ฟอะไรก็ ไม่สนใจแล้ว เพราะแยกแยะไม่ออกแล้วนี่ครับ ว่าอะไรเป็นอะไร
แล้วสภาพวันนั้นผมเป็นห่วงตรงนี้ว่าผมบอกกับลูกว่าพอลูกอยู่บ้านนะ
วันที่ตายเขา มากราบผม มาผมกอดแล้ว ก็ กราบเท้าผมผมนั่งอยู่
แล้วก็กอดผมบอกว่ารักหนูไหมหนูไม่ดี
เนี่ยค่ะพ่อก็ร้องไห้เสียใจนะคะ ส่วนนางสาวสรินทิพย์ค่ะญาติของเอมี่นะคะ
ก็บอกว่าปกติเธอกับเอมมี่เนี่ยจะอยู่บ้านเดียวกันเพียงแต่เธออยู่ชั้นล่างเอมมี่กับแฟนจะอยู่ชั้นสอง
ซึ่งส่วนตัวไม่รู้เลยว่าเอมมี่เสพยาเสพติดหรือเปล่าเพราะไม่ได้ยุ่งเรื่องส่วนตัวกัน
ก็มองว่าเอมมี่ก็โตแล้วก็คงจะดูแลตัวเองได้
แต่พอมารู้เรื่องที่เอมมี่เสพยาจนน็อกและเสียชีวิตเนี่ยเธอบอกเธอตกใจจริง
ไม่คิดว่ายาเสพติดชนิดนี้เนี่ยจะผสมสารเคมีเยอะจนถึงขั้นตายขนาดนี้
เป็นคุณแม่ใช่ไหม ไม่ใช่เป็น
แม่ก็ไม่รู้นะเขาอยู่กันเอง ในบ้านดูแลกันเอง
ก็รู้สึกกลัว กลัวว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยในบ้านอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อน
ใช่ว่ามันจะหนักขนาดนี้ ไม่คิดว่ามันจะแบบผสมอะไร ไม่ดีเยอะขนาดนี้ แค่นี้แหละ ส่วนทางด้านของนายขวัญชัยฮกซุนเฮงนะคะพ่อของนายธงชัยผู้เสียชีวิตก็บอกเหมือนกันว่า
ก็รู้ว่าลูกเนี่ยติดยาพ่อก็พยายามห้ามแล้วหลายครั้งแต่ไม่เป็นผลเลย
วันเกิดเหตุก็เห็นลูกชายไปดื่มสังสรรค์กับเพื่อนแล้วกลับมาที่บ้านตีสี่
จากนั้นก็เห็นหาข้าวหาปลากินตามปกติจนกระทั่งช่วงเช้าภรรยามาเก็บจานช้อนส้อมที่อยู่ในห้องลูกชายเอาไปล้างก็เห็นว่าลูกยังนอนกรนอยู่เลย หลังจากนั้นก็ไม่มีใครเข้าไปปลุกลูกเพราะปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็น ครับ
หยุดลูกก็จะนอนทั้งวัน ยาวไปจนถึงเที่ยงคืนวันอาทิตย์ก็เห็นว่าลูกหลับไม่ตื่นสักที
มีคนเข้าไปปลุกถึงรู้ว่าลูกเสียชีวิตไปแล้ว
ตอนที่นำร่างลูกชายไปชนะสูตรเนี่ยหมอก็ลงความเห็นว่าลูกเสียชีวิตเพราะหัวใจล้มเหลว
แต่ก็ยอมรับเหมือนกันว่ากลัวฤทธิ์ของยาเคนมผงอันนี้มาก
เพราะไม่คิดเลยว่าจะทำให้ลูกถึงตายแบบนี้ เพราะไอ้ไอ้เรื่องหยูกยานี่ผมผมบอกเลยว่ามันเราเราเราบอกบอกเราพูดอะไรไม่ได้ครับ

ก็บอกว่า เมื่อก่อนผมยอมรับว่าลูกชายเนี่ยติดยาเสพติด
จนถึงขั้นต้องเข้าไปรับโทษในคุกมาแล้ว
แต่พอออกมาเนี่ยก็ไม่รู้เลยว่าลูกได้กลับไปยุ่งเกี่ยวอีกไหม
สองวันก่อนเกิดเหตุเห็นลูกไปดื่มเบียร์กับเพื่อน
สองวันสองคืนแล้วลูกก็กลับมานอนที่บ้าน
แล้วมารู้อีกทีก็คือลูกเสียชีวิตแล้ว
รับเหมือนกันว่าติดใจกับการเสียชีวิตของลูกชาย
อยากให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเอาขวดเบียร์ที่ลูกชายดื่มไปตรวจสอบ
เพราะกลัวว่าลูกจะถูกวางยาค่ะ
ผมพูดตรงนี้ผมไม่มีอะไรโอเคนะ

ก็กินเบียร์ครับ ก็ตามที่ลูกเขาพูดตามที่น้องชายเขาพูด แล้วก็
แต่ในในอดีตลูกพ่อเคยมีเกี่ยว
เคยมีครับมีแต่ทีนี้ว่าเขาเขาไป
แป๊บนึงแป๊บนึงเขาเคยติดคุกมาแล้วเขาก็ออกมาแล้วเขาก็เลิก
ค่ะ แล้วก็ ตอนนี้ ก็มาเออแล้วอยากให้ เขาเอาเอาเบียร์ไปตรวจไหมพ่อ เออโอ เคครับผมก็

ท่านผู้ชมครับ ยาเสพติดที่ กำลังมีพิษภัยอย่างร้ายแรงในขณะนี้เนี่ย
เคนมผงเนี่ย วันนี้เราได้ข้อมูลจากทางเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ

ข้อมูลที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีตรวจสอบมานะครับ
นี่คือส่วนผสมของยาเค ที่เป็นสูตรใหม่เคนมผงนะครับ
จะประกอบด้วยนี่ฮะตามหน้าจอเลยนะครับ
แน่นอนคือยาเคหรือว่าเคตามีนนะครับ
เป็นวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทนะครับ
ถามว่าถ้าจะมีการสั่งยาอะไรกันเนี่ย

ต้องให้แพทย์สั่งนะเขาก็ใช้ทางการแพทย์อยู่บ้างนะครับ
แล้วก็มียาไอซ์นะครับมีเฮโรอีนนะครับ
นี่คือยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งนะครับ
ห้ามมีไว้ในความครอบครองและห้ามจำหน่าย ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งก็คือโรเซ
โรเซนี่เป็นวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทประเภทสี่
ลักษณะเหมือนยานอนหลับนะฮะ ค่ะ
ซึ่งจะออกฤทธิ์สูงกว่ายานอนหลับสิบเท่า
ออกฤทธิ์นานถึงหกสิบกว่าชั่วโมง
เนี่ยเอามาผสมกัน นะฮะ
ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันส่งผลเสียกับ
ร่างกายแล้วก็ถึงขั้นเสียชีวิตได้
วัยรุ่นบางกลุ่มเอามาใช้กิน

แล้วเราไปตรวจสอบเนี่ยมันหาซื้อได้แบบโอ้โห
คือสั่งออนไลน์ก็ได้นะฮะ นะ ฮะ

เม็ดหนึ่งก็ไม่กี่บาทเนี่ยก็มีนะฮะ

เคนมผงเนี่ยจะเอาส่วนประกอบทั้งสี่ชนิด
เอามาบดผสมกันจนละเอียด
มันก็คล้ายกับนมผง
เขาก็เลยเรียกว่าเคนมผงนะครับ
จากการตรวจสอบข้อมูลเชิงลึกพบว่าเคนมผงมีแพร่ระบาดในบ้านเราเนี่ยมาระยะหนึ่งแล้วนะฮะ
ไม่ใช่ในช่วงสองสามวันนี้นะครับแล้วก็มาระบาดในไทยเนี่ยได้หกถึงแปดเดือนนะครับ
โดยเฉพาะในกลุ่มนักเที่ยวกลางคืน คือถามว่าเอ๊ะทำไมถึงมาระบาดหนักในช่วงหลังๆมาเนี่ยหกถึงแปดเดือนนี้
อันนี้ตามข้อมูลที่เราได้มานะเขาบอกว่าไอ้กลุ่มที่มันขายพวกยาเสพติดพวกยาเคนยาไอซ์เคโรอีนอะไรพวกเนี้ย
คือเหมือนกับว่าต้องหาอะไรใหม่มาแข่งกับยาบ้า คือยาบ้ามันเข้ามาเยอะขึ้นราคามันถูกลงอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยเอามาดึงดูดใจในกลุ่มนักเที่ยวที่เขาไม่เสพยาบ้า โอ้โหนี่คือยังไงคะตลาดยาเสพติดอย่างเงี้เหรอคะ
ใช่คือไม่เสพยาบ้าแต่เอายาเคมาขายเหมือนเดิมเฮโรอีนยาไอซ์เหมือนเดิมมันอาจจะไม่ดึงดูดใจ
ก็เลยเอามาเนี่ยเอามาผสมกัน แล้วเอามาบดนะผสมเป็นยาเคนมผงใส่หลอดกาแฟ หลอดกาแฟก็ยาวเนี่ยเหมือนในภาพหน้าจอเนี่ยฮะ
เนี้ยนะฮะเอามาทำแบบนี้นะครับก็อาจจะเห็นว่าเอามาผสมผสมแล้วอาจจะขายได้เยอะกว่าหรือยังไรนะครับ
พลตำรวจโทมนตรียิ้มแย้มผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด
ระบุว่ายาเคนมผงเป็นยาเสพติดที่ผสมขึ้นเองในหมู่ผู้เสพเฉพาะกลุ่ม
เป็นที่ยอมรับของหมู่นักเสพเนื่องจากฤทธิ์มันรุนแรงและให้ผลรวดเร็วนะฮะ
คือมันมีฤทธิ์ที่แรงมากด้วยนะครับผู้เสพเนี่ยพอเสพเข้าไปจะมึนเมา
เหมือนกับคนเมาเหล้าแต่ไม่มีกลิ่นเหล้า จะสลึมสลือแบบเหมือนกับไม่ได้สติสตัง
อะไรพวกเนี้ยนะครับ อาการที่อันตรายที่สุดก็คือท่านหนักขึ้นนะฮะ
ถึงขั้นแบบโอ้โหร่างกายต่อต้านแล้วมันน็อกมันช็อกเนี่ย
ปากจะเขียวคล้ำมีเลือดออกทางจมูกนะฮะอาการลักษณะแบบนี้คือเสพยาเกินขนาด
ร่างกายไม่สามารถรับได้หรือว่าน็อกยา
ตามอาการที่เกิดขึ้นมานะครับปากเขียวคล้ำมีเลือดออกเนี่ย
ผมว่าเป็นการโอเวอร์โดส ความรุนแรงของยาเนี่ยน่าจะ น่าจะ รุนแรงมากนะครับ
ถึงทำให้เกิดอาการช็อกหมดสติแล้วก็มีเลือดไหลออกทางจมูก
ก็คิดว่าอันตรายมากนะครับ
เพราะว่าแต่ละตัวเขามีฤทธิ์ที่รุนแรงอยู่แล้ว
ที่มาเนี่ยมันจะมาจากทางฝั่งปฐุมธานีนะครับ
เนื่องจากแถวนี้ เป็นจุดพักยาเสพติด
แล้วก็มียาเสพติดหลายชนิดสามารถหาส่วนผสมได้ง่าย
ถามว่าแล้วทำไมมาเสียชีวิตเยอะเลยในพื้นที่สอนอวัดพญาไกรในกรุงเทพนะฮะ
ก็จากการวิเคราะห์ของชุดสืบสวนของตำรวจปราบปรามยาเสพติด
บอกว่าเนื่องจากจุดในพื้นที่ในย่านของสอนอวัดพระยาไกรเนี่ย
กลุ่มนักเที่ยวก็จะเยอะคนที่ทำงานสถานบันเทิงยามค่ำคืนก็เยอะ
ก็เลยเป็นจุดที่มีผู้ใช้ยาเสพติดเยอะนะครับ
แต่ละคนเนี่ยก็มักจะหาซื้อยาเสพติดแล้วกลับมาเสพในที่พักของตัวเองนั่นแหละ
เนี่ยก็เลยเสียชีวิตแบบน็อกยาเคนมผงจนเสียชีวิต
บาดเจ็บสาหัสกันเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ
ก็แม้จะไม่เกี่ยวข้องกันโดยตรงเนี่ยแต่เชื่อว่าในทางอ้อมเนี่ยก็อาจจะเชื่อมโยงกัน
อาจจะมีผู้ขายผู้ค้าเนี่ยมาจากแหล่งเดียวกันก็ได้มาปล่อยยาอะไรพวกนี้นะครับ
เขาก็เอากลับมาเสพในที่พักรวมกลุ่มกัน
ตำรวจปราบปรามยาเสพติดบอกว่าตอนนี้ได้ตัวอย่างของยาที่เจอในที่เกิดเหตุแล้วนะครับ
เดี๋ยวจะให้ทางออยแล้วก็ให้ทางนักวิทยาศาสตร์ปวสเนี่ย
นำไปแยกสารประกอบให้ชัดเจนต่อไป
แต่ว่าเตือนกันไว้ตรงนี้ว่าอย่าไปล้อเล่นกับมัน
ฤทธิ์มันแรงมากนะฮะมันยิ่งกว่ายาเสพติดชนิดที่แบบเสพกันอยู่อีกนะฮะ
ก่อนเขาบอกว่ายาเสพติดเสพครั้งเดียวอาจจะติด
แต่เดี๋ยวนี้ยาเสพติดเสพครั้งเดียวถึงตายเลยนะคะ ครับ
ทีนี้เรื่องนี้พลตำรวจโทษพักขพงศ์พงเพตรา
ติดตามความคืบหน้าคดีนี้ด้วยตัวเองเลย

เพราะว่าที่พื้นที่นี้เนี่ยเสียชีวิตมากที่สุด

ไปเจอกับนายป๋องหรือว่านายวิรัติ
เจ้าของบ้านที่นางสาวมายกับพลอยมายเนี่ยเสียชีวิตส่วนพลอยเนี่ย
อาการสาหัสอยู่ไอซียูครับไปเอาตัวในป๋องมาสอบปากคำนะคะ
ซึ่งบ้านเขาเนี่ยคืออยู่ในซอยจันทร์สามสิบเอ็ดที่ย่านสาธรณ์
ป๋องบอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เลย
ก่อนเกิดเรื่องเนี่ยเขาจำได้ว่านั่งดื่มเบียร์กับเพื่อนแล้วเขาก็หลับไป
มาอีกทีไม่รู้ว่าผู้หญิงสองคนนี้มายกับพลอยเนี่ยมาจากไหน
ก็คงจะเป็นเพื่อนของเพื่อนละมั้งก็ดื่มกันจนเมา
จากนั้นเขาเอาเคนมผงที่ไปซื้อมาจากย่านพระรามสามซองละหกร้อยบาทลงมาเสพ
เขาอธิบายไว้แบบนี้นะคะว่าเคนมผงเนี่ยจะไม่มีกลิ่นหน้าตาคล้ายกับนมผง
พอเสพไปแล้วจะมีอาการเหมือนเมาแอลกอฮอล์แล้วก็หลับไป
เสพอะไรบ้าง ยาเคครับ โรงสีครับ เราไปเอายาตัวนั้นมาจากไหน คือมันเป็นมาผลิตใหม่ยาเคนมผงอันนี้ใช่ไหม มีคนแนะนำมาเหรอคะ ใช่ ใช่ครับ

คือเขาบอกต่อกันมาเหรอคะ น่าจะใช่ครับพี่ผม

ก็คือมันเป็นเป็นผงมาเลยอะพี่

รู้สึกลอยๆหรือ ลอยลอยลอยลอยครับ
แล้วผมก็กินเบียร์ไปด้วย แล้วก็หลับ

ผมไม่ตั้งใจเจตนาไม่ดีกับเขาเลย

ซึ่งจากการตรวจสอบเบื้องต้นเขาบอกว่า

ใช่ค่ะแล้วตำรวจเองก็บอกนะหลังจากประชุมกันแล้วว่า
จริงแล้วผู้เสียชีวิตทั้งหมดน่าจะเกี่ยวข้องกันไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง
ครับแต่เดี๋ยวต้องมีการสอบสวนเพิ่มเติมก่อนนะคะ
ตอนนี้เบื้องต้นก็ยังไม่มีการให้ข้อมูลเรื่องของการวางยา
ครอบครัวผู้เสียชีวิตบางรายสงสัยกัน
ไม่ได้ไปคนเดียวค่ะไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
แล้วก็สุนัขตำรวจสองตัวนะคะ

ไปตรวจสอบพยานหลักฐานเพิ่มเติมนะคะ
โดยบอกว่าเดี๋ยวจะมีการขยายผลด้วย
แหล่งที่มายาเสพติดว่ามาจากไหนอย่างไร
ผู้สื่อข่าวเราก็มีการพูดคุยกับชาวบ้านในระแวกใกล้เคียงนะคะ

ก็เห็นชายหญิงสี่ห้าคนเดินทางเข้าออกบ้านตลอดสามสี่คืนนะ

เขาวิ่งมาบอกผมคนแรกแต่ผมไม่ได้ช่วยเขาไงเพราะว่า
ผมไม่อยากเกี่ยวข้องไงเพราะว่าผม
ไม่รู้เรื่อง บอกว่าให้ผมช่วยโทรหาพวก ปอเต็กตึง
อะไรพวกนี้ครับเขาบอกว่ายังไงเขาบอกว่ามีผู้หญิงกับผู้ชายนอน
อยู่ข้างบนไม่ได้สติคนหนึ่งกับอีกคนนึงตายแล้วพวกนี้ครับแต่รู้แค่แค่มียาเคพี่ยา

ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขนะครับ

ที่ระบุว่าเป็นยาเคนมผงเนี่ย
ที่มีการผสมเคตามีนยานอนหลับอะไรหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยเดี๋ยวต้องรอให้ทางแพทย์เนี่ยวิเคราะห์ส่วนประกอบแยกสารต่างๆมาให้ชัดเจนก่อนนะครับแต่ในชั้นนี้เนี่ยเคตามีนเป็นยาที่ใช้ในห้องผ่าตัด
ก็คือเป็นวัตถุออกฤทธิต่อจิตประสาทเนี่ย

ที่อาจนำเข้ามาตามแนวชายแดน
เดี๋ยวอะไรที่สามารถควบคุมแหล่งจำหน่ายได้ตำรวจจะเร่งดำเนินการให้
หรืออาจจะผสมอะไรอย่างอื่นอีกผสมเฮโรอีนผสม บางคนก็เอาพาราเซตามอลมาบดผสมไปอย่างนี้
เพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นยาแล้วที่สามารถควบคุมแหล่งจำหน่ายได้ เราก็จะดำเนินการนะครับ
เพราะแต่ในพื้นที่เนี่ยเมื่อก่อนหน้านี้ก็เคยทำอยู่แล้ว
เคยลงไปสำรวจว่ามีการจำหน่ายของพวกนี้โดยที่ไม่มีใบสั่งแพทย์หรือว่าไม่มีการควบคุมหรือไม่อย่างไร
แล้วก็ไปสืบสวนนะทั้งเชิงลึกนะฮะหรือว่าออกหาข่าวนะครับ
หากมีการค้ายาเสพติดนะครับต้องตามหาตัวผู้ขายมาให้ได้
แหล่งที่มีการซื้อขายแหล่งที่เสพอะไรพวกนี้ต้องขยายผลให้หมดนะครับ
ที่ผ่านมาไม่เคยมีเหตุการณ์ลักษณะเสพยาเสพติดแล้วตายในวันเดียวหลายศพแบบนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นก็เลยสั่งการให้ทุกหน่วยงานเนี่ยเร่งไปจัดการกวาดล้างเรื่องนี้อย่างเข้มข้นนะครับท่านผู้ชมครับ
ทีนี้เราก็พยายามที่จะขยายผลเหมือนกันนะคะว่าไอ้ยานี้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงมันมาจากไหน
เราก็ไปถามคนที่เขาเคยอยู่ในวงการอะเนาะเสือดุสิตนะคะ

แต่ว่า เขาก็จะรู้จักกับคนที่อยู่ในย่านนั้นก็จะพอจะหาข่าวสารได้นะคะ
เสือดุสิตกับนายพงชื่นก็บอกว่าได้ข้อมูลจากวัยรุ่นมาเหมือนกันย่านสายไหมว่ายาเนี่ยเริ่มระบาดมาตั้งแต่ช่วงปีใหม่แล้วล่ะ
คงเป็นเพราะยาเคขาดตลาดก็เลยมีการผสมสูตรใหม่ขึ้น
มีรุ่นน้องเขาคนนึงเสียชีวิตเพราะว่าเสพเคนมผงเหมือนกันนะ
คือเสือดุสิตบอกว่าถ้าเป็นเคธรรมดาอาการก็คงจะไม่หนักขนาดนี้
แต่นี่มันผสมหลายตัวเข้าไปร่างกายมันคงจะรับไม่ไหว

น็อกได้เลย แปะทำไมก็เรียกแปะแต่ยาตัวนี้มันหายจากประเทศไทยไปนานแล้ว เขาเรียกอะไรแปะ
นี่ไม่รู้มันกลับมาได้ไง ก็ ประเด็น ก็ผสมกันเองไง อย่างที่ผมบอกประเด็นที่มันผสมกันเองเขาปิดประเทศ มันก็เลยหาคนมันหาวิธีกัน

ถ้าเรากินเหล้าแล้วเราไม่ได้กินมันก็เหมือนการลงแดง

มันไม่มันมันหนักหนาสากันแบบว่า
ทำให้ร่างกายเราเสียได้เสียชีวิตได้
รีบพาส่งโรงพยาบาลแล้วเพราะว่าพี่ไม่หายใจความดันต่ำโชคดีหมอสวมเครื่องช่วยหายใจทันช่วยเอาไว้ได้
แต่พี่เขาไม่เหมือนเดิมอีกเลยนะคะเหมือนคนมีอาการทางจิตประสาทอารมณ์แปรปรวน
หมอบอกว่าตรวจสารเสพติดในร่างกายแล้วมีสารที่มันเหมือนกับเคนมผงอยู่ในนั้นเลย
เห็นพี่ชายผมนอนน็อกหมดสติไปข้างมีถุง ซองคล้ายถุงวิตามินนะครับ
ในนั้นมียาแล้วก็มีหลอดตกอยู่ข้างผมก็เลยรีบอุ้มพี่ชายผมเนี่ยไปส่งโรงพยาบาล
แล้วก็พอไปถึงโรงพยาบาลเนี่ย ตอนที่พี่ชายผมฟื้นคืนสติขึ้นมาเนี่ย
ค่อนข้างที่จะเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยเพราะด้วยความที่ผมอยู่บ้านด้วยกันทุกวัน
พี่ชายผมตื่นมามีอาการตาขวาง พูดไม่รู้เรื่อง แล้วก็ ทำร้าย ทำร้ายข้าวของนิดๆหน่อยๆในตรงนั้นนะครับ

แล้วแต่เลยนะครับว่าทั้งสี่ชนิดนี้ผสมอะไรมากน้อยต่างกันยังไง
แต่โดยรวมแล้วนะครับไปมีผลต่อสมองหมดเลยทั้งกดทั้งกระตุ้นทั้งหลอนมากมายบ้าบอไปหมดเลย
ยิ่งไปเสพร่วมกับการดื่มแอลกอฮอล์นะครับหรือว่าเสพมากนะครับยิ่งทำให้เสียชีวิตได้เร็วขึ้นนะครับ ก็เตือนกันไว้นะฮะอย่าไปยุ่งกับมันนะครับ ครับ ใช่ค่ะไม่ว่าจะเป็นชนิดไหนอะจะ ธรรมดาจะผสมใหม่อะไรก็ตามอย่ายุ่งดี